ส่วนข่าวนี้ซีเรียสเพราะว่ามีดาราสาวอายุยี่สิบเอ็ดปีคนหนึ่งนะ
เขาไปหาทนายตั้มเพราะว่าถูกนักธุรกิจเจ้าของบริษัทใหญ่
หลานชายรัฐมนตรี ข่มขืนในภูวิลล่า
คือชวนไปคุยงานแล้ววางยาน่ะ วางยาข่มขืนน่ะ
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิ
ทีมงานทนายประชาชนพานักแสดงสาวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ไปพบท่านผู้กำกับการสอนอโชคชัยฮะ
ไปติดตามความคืบหน้าของคดีหลังจากถูกหลานของอดีตรัฐมนตรี
ข่มขืนครับพาไปภูวิลล่า

แล้วก็ไปแจ้งความไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม

ทนายตั้มเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุคู่กรณีเนี่ยมีธุรกิจบันเทิง
นักแสดงศิลปินแล้วก็ไอดอล
รวมถึงนำเข้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากต่างประเทศด้วยนะ

ติดต่อมาจ้างงานนักแสดงสาวผ่านอินสตาแกรมนะครับ
นัดพบพูดคุยกันที่ห้างสรรพสินค้า
พอเก้าสิงหาคมตามนัดนะพอไปถึงคู่กรณีกลับพาไปคุยงานที่รีสอร์ท

โดยผู้เสียหายไปพบคู่กรณีเพียงลำพัง
แล้วดื่มโซจูไปสองขวด
แล้วผู้เสียหายก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยหลังจากนั้นครับ
พี่สาวของผู้เสียหายเริ่มผิดสังเกตน้องขาดการติดต่อไป
พบว่าน้องสาวถูกพาไปที่รีสอร์ท
แต่เข้าไปข้างในไม่ได้เอ้าทำไมอะ
ไปแจ้งตำรวจให้เข้าไปพาตัวน้องสาวออกมา
แต่ตำรวจอ้างว่าเป็นวิลล่าของนายตำรวจใหญ่ครับ
จนกระทั่งเวลาผ่านไปถึงตีสองผู้เสียหายเริ่มได้สติ
พี่สาวก็เลยรีบบอกให้ออกมาจากรีสอร์ทแล้วก็กลับบ้าน
พอถึงบ้านนะน้องสาวหลบขอไปฮะสลบหมดสติไปจนเช้า
พอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลโอ้โหหมอพบบอกว่า
พบอสุจิในห้องช่องคลอด โอ้โห
แล้วก็ยังพบยานอนหลับชนิดหนึ่งด้วยนะครับ
ผู้เสียหายเนี่ยนำหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจสนโชคชัยแต่คดีไม่คืบหน้า
เพราะว่าอีกฝ่ายเป็นหลานอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่ง

พันธุ์ตำรวจเอกพรทวีสมวงนะครับท่านผู้กำกับการสนโชคชัย
ท่านเปิดเผยบอกว่าพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุ
ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในช่วงต้นสัปดาห์ที่จะถึงนี้แล้ว
ยืนยันว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับ
ค่ะแหมตามนะต้องตามนะเรื่องนี้นะคะ